ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ซ้อนสามค่ะ ครับ

พอดีไปขี่ตัดหน้ารถหกล้อค่ะ
แล้วก็เลยเกิดชนกันจนเกิดเป็นอุบัติเหตุ

นี่นะฮะที่กำลังจะออกจากถนนมานี่นะครับ

เดี๋ยวเขาก็หยุดแล้วนะ
แต่จังหวะมันนิดเดียวนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะจังหวะนี้ค่ะ

อื้อหือ
แล้วชนแบบลากไปไกลด้วยค่ะ

ใช่ค่ะสามคนพ่อลูกอะค่ะ

เสียชีวิตสองบาทเจ็บหนึ่งนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนถึงป้อมตำรวจหนองหิน
เทศบาลหนองหินจังหวัดเลยค่ะ
โรงพยาบาลหนองหินและกู้ภัยสว่างคีรีธรรมกู้ภัยทางหลวงก็รีบลงพื้นที่นะคะ
ผู้เสียชีวิตสองรายเนี่ยคือนายสุรศักดิ์คำมงคุณวัยยี่สิบเก้าปี
กับเด็กชายปรเมฆคำมงคุณอายุห้าขวบค่ะ

ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บสาหัส
คือเด็กชายชัดชัยคำมงคุณอายุสองขวบนะคะ
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลหนองหินเป็นการเร่งด่วนแล้ว

ถูกรถบรรทุกหกล้ออีซูซูสีฟ้าทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดสองหนึ่ง พระนครศรีอยุธยา
เบื้องต้นก็อย่างที่เราเห็นจากกล้องเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือหกล้อเนี่ยก็ขับมาเลนขวาสุดมุ่งหน้าไปทางอำเภอภูกระดึง
จังหวะรถบรรทุกมาเนี่ยก็พุ่งออกมาพอดีเลยนะฮะ